อันนี้ก็เป็นลักษณะของการพุ่งชนเหมือนกันค่ะ

รถกระบะเขาหักหลบรถจักรยานยนต์
พุ่งไปชนร้านค้าแล้วพุ่งไปชนห้องเรียนอนุบาล
โชคดีนะที่คุณครูเขาพาน้องนักเรียนไปแบบเข้าแถว

เด็กก็ไปเข้าแถวเตรียมตัวเคารพทงชาติแปดโมง
จริงไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นดูโต๊ะนักลงนักเรียนเนี่ยกระจัดกระจาย

ซึ่งกลางวันเขามีนอนกลางวันนะอนุบาลเนี่ย

ตำรวจสพลมศักดิ์กู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
อันนี้ที่โรงเรียนบ้านปลาดุกตำบลปลาดุกอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
กระบะคันนี้นิสสันสีบรอนทองติดคอกเหล็กท้ายกระบะนะคะ
พุ่งทะลุเข้าไปในห้องเรียนอนุบาลนะคะพังยับเยินอย่างที่เห็น
ใกล้กันบ้านของนายเสงผลจันทร์หน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วอยู่ติดกับกำแพงโรงเรียนอืมรถกระบะคันนี้
ก็ชนเหมือนกันจนพังเสียหายมีคนเจ็บเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
สองคนคือนางเสงี่ยมผลจันทร์อายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งได้รับบาดเจ็บขาขวาหักและนางอุ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนางอุดรเสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์เนี้ย
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะค่ะนายกันตะพงมงคลวัฒน์
คนขับรถกระบะอายุยี่สิบสองบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปทำธุระในหมู่บ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งค่ะแล้วเขาบอกว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้า
ก็เลยหักหลบแบบกระทันหันเสียหลักไปชนร้านขายของชำก่อน
ซึ่งมีนางอุดรผู้ตายเขายืนคุยอยู่กับนางเสงี่ยมภรรยาเจ้าของร้าน
ลากร่างทั้งสองคนเลยนะคะไปอัดกับกำแพงบ้านนะคะ
แล้วก็พุ่งต่อไปชนรั้วโรงเรียนพุ่งต่อไปทะลุเข้าไปในห้องเรียนอนุบาล
แปลว่าก็แรงมากอะขับมาเร็วนะคะ ขณะเกิดเหตุยังโชคดีที่ครูประจำชั้นพาเด็ก ครับ
อนุบาลยี่สิบคนไปเข้าแถวรอเคารพทงชาติเลยไม่มีใครอยู่ในห้องเรียน
ไม่มีใครบาดเจ็บตำรวจก็ต้องคุมตัวนายกันทะพงศ์คนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่ม
ไปหาสารเสพติดในร่างกายไม่มีสารเสพติดอะไรก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตครับ